รถไฟไปต่อไม่ได้
รถยนต์ก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกัน

แล้วก็พุ่งไปชนป้อมข้างทางพังเสียหาย
แล้วก็ขวางอยู่ตรงทางตัดทางเชื่อมตรงนี้
ทำให้รถยนต์ก็ไม่สามารถผ่านเส้นนี้ได้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าเช้าเนี่ยโอ้โหเจ้าหน้าที่ของการรถไฟเนี่ย
ต้องพยายามเอาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เนี่ย
มายกไอ้ตู้ที่ถูกบรรทุกมา

ปูนตกรางบริเวณจุดตัดทางรถไฟ

ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้าขวางไว้แบบนี้เลยคุณ
หัวรถจักรดีเซลสีฟ้าหมายเลข เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หก ของรถไฟบรรทุกปูนนะครับ
ก็พุ่งถลายออกจากรางกั้นไปชนเข้ากับป้อมของการทางรถไฟนะครับ
ซึ่งใช้เป็นจุดพักของพนักงาน
คุณโอ้โหตอนกลางคืนพนักงานเข้าเวรอยู่ก็กำลังเข้าเวรอยู่นะ
ปรากฏว่าคันนี้พุ่งมาเลยนะครับ
ส่วนรถไฟขบวนดังกล่าวมีความยาวโบกี้กว่า สี่สิบ ขบวนนะครับ
ส่วนการสัญจรเพราะว่ารถทุกชนิดไม่สามารถผ่านถนนบริเวณจุดตัดข้ามทางรถไฟได้
เพราะว่าหัวรถจักรแล้วก็ขบวนโบกี้ที่หนึ่งมันขวางอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
แต่ว่าถามว่ารถไฟขบวนอื่นจากรางข้างเคียงไปได้ไหม
ไปได้นะคุณนะเพราะรถไฟคันนี้มันไม่ไปขวางรางแต่มันขวางแค่ถนนนะครับ
เจ้าหน้าที่รถไฟเปิดเผยว่าได้นำปูนจากโรงถลุง
ในพื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะฮะ
จะนำไปส่งยังโรงงานพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
พอถึงจุดเกิดเหตุเป็นจุดสลับรางเพื่อรอรถไฟ
วิ่งเข้าไปยังจุดถ่ายเทสินค้าก็เกิดอุบัติเหตุฮะตกรางซะก่อนครับ
เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุและรายละเอียดที่แน่ชัดนะฮะก็ต้องมีการสืบสวนต่อไป
พ่อค้าร้านขายของตรงนั้นบอกว่าโอ้โหตอนนั้นนะพวกผมนะก็นั่งคุยกับเพื่อนหน้าร้านเนี่ยฮะ
สังเกตเห็นแสงจากรถไฟวิ่งเข้ามาที่รางสับเพื่อเบี่ยงรถ
แต่จู่รถไฟขบวนดังกล่าวก็วิ่งตรงเลยจุดเบี่ยงรถออกมา
ถลายเข้าไปชนป้อมคือตกรางเลยนะฮะเสียงดังสนั่นเลย
เพราะดีขบวนบรรทุกปูนไม่ตกรางแต่ก็ทำให้เส้นทางดังกล่าว
ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้โดยเฉพาะในช่วงเช้า
ที่มีประชาชนใช้ถนนเส้นนี้จำนวนมากนะครับ
เพราะว่าเป็นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่ง
หนุ่มสาวโรงงานเนี่ยก็ขับรถขี่รถผ่านตรงนี้ไม่ได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะปฏิบัติการเช้าวันนี้
ทางการรถไฟได้ประสานรถยกของเอกชน
นำเครนขนาดใหญ่มายกหัวจักรแล้วก็โบกี้ที่หนึ่งก่อน
เอาขึ้นรางก่อนนะครับแล้วก็ไม่ให้ขวางถนนตรงนี้ด้วย
เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการในการกู้ทุกโบกี้ให้ได้

ก่อนจะเปิดทางข้ามทางรถไฟ

คุณดูสิไม้กั้นไม้เกินก็พังเสียหายหมด
ป้อมเปิ้มอีกนะก็พังเสียหายเหมือนกันนะครับ